ท่านผู้ชมครับตามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็มีเรื่องราวที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควร
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปีคลุ้มคลั่งเผาบ้านตัวเองนะครับแล้วก็ฆ่าแม่ตัวเอง
ลากศพแม่ออกมานอกบ้านนะฮะจะชำแหละอะไรพวกนี้นะครับความมีดนะจะวิ่งเข้าหาจะแทงคนอะไรพวกนี้ก็ต้องยิงสกัดกัน
สุดท้ายถูกวิสามันนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เดี๋ยวดูภาพไปเลยนะครับเพราะว่าคดีนี้เราก็ตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ถูกวิสามันนะครับนายนนทชัยการเคารพหรือในโอ๊ตอายุสามสิบห้า
ส่วนแม่ที่ถูกเขาทำร้ายจนเสียชีวิตชื่อนางสุรางรัฐจ้อยเจือชื่อเล่นชื่ออีท
อายุหกสิบสองนะครับท่านผู้ชมครับ ในโอ๊ตตอนที่ก่อเหตุทำร้ายแม่จนเสียชีวิตแล้ว
ญาติญาติพยายามเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จนะครับเขาวิ่งหนีออกไปถือมีดปลายแหลม
ติดตัวไปด้วยจะทำร้ายตำรวจจะทำร้ายดับเพลิงก็เลยต้องใช้ปืนยิงใส่
นะเขาก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไป
ชนะสูตรตามขั้นตอนนะฮะทั้งแม่แล้วก็ตัวของในโอ๊ตคนก่อเหตุด้วย
แต่ว่าญาติญาติเนี่ยติดใจเรื่องการทำงานของตำรวจ เมื่อวานก็พูดถึงกันเยอะ
หนึ่งก็คือเอาละในโอ๊ตที่ถูกวิสามันก็เป็นเรื่องของการรองับเหตุ
อะไรก็ว่ากันไปแต่ตอนแรกที่ในโอ๊ตคลุ้มคลั่ง จะทำร้ายแม่เนี่ย
ญาติบอกว่าแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วแต่เจ้าหน้าที่ไม่มาระงับเหตุ ค่ะ
มันก็เลยบานปลายกลายเป็นว่าเสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูกแบบนี้
ผมไม่มีหน้าที่จับผู้ต้องหา แล้วให้หนูทำยังไงพี่ ใช่ หนูอยากรู้ว่าจะให้หนูทำยังไง สรุปแล้วมีคนตายตำรวจตอบหนูได้ไหมว่าสิ่งที่คุณบอกไม่จับไม่จับแล้วเป็นเนี้ยเอาอะไรมารับผิดชอบ ตำรวจใช่อย่างนั้น
หนูอยากรู้แค่นี้ ไม่มีหมาย ผมจับมันไม่ได้

มาสิบนายต้องโทรแก้แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ทำไมพี่หนูตายล่ะพี่
ทำให้พี่น้องหนูตายก่อนใช่ไหม

นี่มานั่งนี่เอาพระทอดหัว
รถติดกันเป็นแถวหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะ

พอบอกเขาไปแจ้งตำรวจตำรวจบอกว่าอะไร
พอแจ้งตำรวจตำรวจบอกว่าไม่มีหน้าที่จับ
ตำรวจบอกไม่มีหน้าที่จับ
แล้วเราเลยถามเขาว่า

หนูก็ถึงถามไงว่าสะใจตำรวจหรือยัง
มีคนตายพอหรือยังทำคดีได้หรือยัง

จะทำคดีกับใครอะเรื่องเงียบใช่ไหม

ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอฟังนะครับท่านผู้ชมครับ

ที่เกิดขึ้นแล้วญาติญาติเขาติดใจสงสัย

เหตุไม่มาจัดการตั้งแต่แจ้งครั้งแรก

วันนี้เนี่ยในเทรนด์ทวิตเตอร์

คนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับ

แล้วตำรวจจะมาทำไมตอนหลัง
คลั่งไม่อันตรายหรือยังไร
ไม่ต้องรีบร้อนจับกลุ่มก็ได้หรือยังไร

เรื่องการรับแจ้งความแจ้งเหตุแล้ว
นะคือถ้ายังไม่เกิดเหตุ

หรือคนหายต้องรอแจ้งหายยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างนี้

โอ้โหทวิตเตอร์วันนี้เขาก็วิภาควิจารณ์กันเยอะเลย

เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่นิติเวศ

มันเป็นภาพแห่งความโศกเศร้าและความสูญเสียนะคะ

ลูกชายคนกลางของนางสุรางรัฐนะคะ

ของนายนนทชัยหรือในโอ๊ตผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ

เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดอินทราวาสเขตตลิ่งชัน

นายนพดลเองก็จะมีหน้าที่ในการดูแล
จัดการเรื่องของงานศพทั้งหมดเดี๋ยววันศุกร์นี้

ของแม่และน้องชายที่จุดเกิดเหตุ

ลูกชายคนโตค่ะบอกว่าจนถึงตอนนี้

แต่ในเมื่อน้องชายกับแม่ก็เสียชีวิตไปแล้ว

ด้วยการจัดงานศพให้แม่อย่างเต็มที่

ส่วน เรื่องอาการ ป่วยของน้องชายที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย นะคะอะไรอะไร ที่แบบดีขึ้น

ศีรษะยุบแล้วก็ต้องผ่าตัด
มีอาการทางประสาทเหมือนผู้ป่วยทางจิตเวท
คือจริงแล้วเขาบอกว่าเคยปรึกษากันเอาไว้แล้ว

แต่ด้วยความที่เป็นน้องชายคนเล็กอะค่ะ
แม่รักมากห่วงมากก็เลยยังไม่ได้พาไปรักษา
เคยเตือนแม่แล้วนะคะว่าให้ระวัง
แต่ด้วยความที่แม่รักลูกชายคนนี้มากแม่ก็ไม่ฟัง
เมื่อสองวันก่อนที่มาหาน้องชายน้องชายยังคุยปกติ
ส่วนตัวก็เลยคิดว่าพฤติกรรมรุนแรงแบบนี้
มันอาจจะเกิดจากแรงกดดันจากสภาพแวดล้อมหรือเปล่า
ส่วนเรื่องที่แม่ต้องมานอนอยู่นอกบ้าน

เพราะว่าตัวเองกับน้องคนกลางเนี่ยสลับกันไปดูที่บ้านบ่อย
ก็เคยถามน้องชายที่เป็นคนก่อเหตุคนนี้ที่เขาอยู่กับแม่นะ
ถามว่าอ้าวแล้วทำไมแม่ต้องมาอยู่หน้าบ้านมานอนหน้าบ้าน
แต่ด้วยความที่น้องชายอารมณ์แปรปรวนมาก

นี่ค่ะก็ได้แต่เตือนว่าอย่าไล่แม่นะ

ตอนนี้สิ่งที่เป็นความในใจที่อยากจะบอกนะคะ
ก็คือจริงแล้วอยากให้ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
คาดคิดว่าเรื่องราวมันจะร้ายแรงแบบนี้ค่ะ
คือตั้งโปรแกรมเอาไว้ว่า
อะไรอะไรที่ว่าดีขึ้นจะพาแม่พาอะไรไปอยู่

แต่ว่าพอมาเกิดเรื่องแบบนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไง
ผมก็ชวนไปเขาก็ไม่กลับเขาก็ไม่ไปก็

ก็คือเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของเขาล้วน

เราเป็นลูกเราก็จะไปทำอะไรก็ไม่ได้

แต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ

แต่ว่าด้วยความความรักของแม่นะ
เพราะว่าคนนี้เป็นน้องชายคนเล็กแม่เขารักมาก

เป็นเพราะว่าเขาถูกกดดันจากแวดล้อมด้วย

เพราะว่าเมื่อสองวันที่แล้วผมยังคุยกับเขารู้เรื่องอยู่เลย
จะพาเขาไปหาตำรวจไปบำบัด

เหมือนเขาก็ได้สติอะไรขึ้นมาสักอย่าง

เหมือนไปอะไรไปสะกิดมา
ก็คือว่าอารมณ์เปลี่ยนไปเลยคนละคนเลย

คือโดยที่เราแบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ

นายสมชายเป็นลูกชายคนโตคือลูกกับสามีเก่านะคะ

นายนนทชัยหรือในโอ๊ตผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ไม่มีครอบครัวเป็นลูกคนเล็กก็เลยอยู่กับแม่นะคะ
ส่วนกระแสวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของ
ตำรวจสนบางเสาธงที่เข้าระงับเหตุช้า
เคยแจ้งความให้จับผู้ก่อเหตุตั้งหลายครั้งแล้ว

ตำรวจอ้างว่าไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าจับไม่ได้
ประเด็นนี้ค่ะเรื่องนี้
นายนพดล ย้ำว่าขอให้เป็นเรื่องของทางญาติฝั่งแม่

คือญาติหลายคนก็เป็นตำรวจหลายคนก็เป็นทหาร
แล้วก็รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมาย
ขอดูแลงานศพของแม่และน้องก่อน
แล้วเดี๋ยวไอ้ประเด็นนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ
นายนพดลก็เลยรับศพของน้องชายไปที่วัดนะคะ
แล้วก็พูดกับน้องชายว่าขอให้อโหสิกรรมต่อกัน

แล้วก็จะพาร่างโอ๊ตและแม่ไปไว้ที่วัดพร้อมกัน

เขาก็บอกแม่ด้วยค่ะพูดกับแม่พูดกับร่างของแม่นะคะ
บอกว่าขอให้แม่อโหสิกรรมให้กับน้องชายด้วย
และขอให้ดวงวิญญาณหมดห่วงและไปสู่สุขติค่ะ
ตามพี่ไปวัดนะ พี่พาจะพาไปวัด ตามหลวงลุงไป

ท่านผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับเพื่อนบ้านของแม่ลูกที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
คืออย่างตัวของในโอ๊ตเนี่ยฝ่ายลูกชายเนี่ยคือเพื่อนบ้านแทบทุกคนบอกว่ารู้สึกโล่งใจนะฮะ
แม้ว่าเขาจะถูกวิสามันแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคลุ้มคลั่งบ่อยทำร้ายชาวบ้านบ่อยนะครับ
แต่อีกมุมหนึ่งก็สงสารแม่ของนายโอ๊ตที่ต้องมาเสียชีวิตจากฝีมือของลูกชายตัวเอง
อีกมุมหนึ่งก็สงสารแม่ของในโอ๊ตที่ต้องมาเสียชีวิตจากฝีมือของลูกชายตัวเอง
เนี่ยฮะ เขาไปบอกเพื่อนบ้านว่าแม่เขาเนี่ยเป็นปอบ อย่าให้รู้นะว่าเธอก็เป็นปอบเหมือนแม่ฉันอะไรประมาณอย่างเนี้ย ค่ะ
คือเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่เขาสนิทกับผู้ที่เป็นแม่ของนายโอ๊ตที่เสียชีวิตด้วยนะฮะ
บอกว่า แม่เนี่ยเขารักโอ๊ตมากนะฮะเพราะว่าเป็นลูกชายคนสุดท้องรักทุกอย่างดูแลทุกอย่างยอมทุกอย่างนะครับ
ไม่เคยต่อว่าอะไรเลยสุดท้ายเนี่ยต้องมาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์แบบนี้ด้วยฝีมือของลูกชายของตัวเองที่ตัวเองเนี่ยรักมาก
แต่เขาก็ยอมรับว่าก็ติดใจการทำงานของตำรวจเรื่องมาระงับเหตุอยู่เหมือนกัน
เนื่องจากที่ผ่านมาทั้งญาติของแม่ลูกคู่นี้ทั้งชาวบ้านแจ้งความตำรวจให้มาจับในโอ๊ตเวลาคลุ้มคลั่งอยู่หลายครั้ง
แต่ก็ไม่เคยมีใครมาดูแล

เราได้เจอกับนายสมชายนะฮะเขาเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

เห็นในโอ๊ตเนี่ยกำลังใช้มีดเฉือนปากแม่ตัวเองนะ
เขาก็ตะโกนเรียกในโอ๊ตนะคือโอ๊ตเนี่ย หันมาดูเขาเนี่ยไม่มีสีหน้าสะทกสถานอะไรเลยนะครับ
จนเขาแบบต้องวิ่งหนีออกมาเพื่อไปหาตำรวจนะฮะ ค่ะ
เมื่อเช้าเขามีทะเลาะกันนะครับแล้วเรียกแจ้งตำรวจมา
แล้วผมก็ไปทำงานแล้วลูกสาวแฟนเนี่ยก็โทรไปบอกว่ามีเรื่อง
ผมก็ขับรถมาขับรถมาแล้วผมก็เข้าดูผมคิดว่าเป็นพ่อผมไงเนี่ย
ผมคิดว่าเป็นพ่อผมก็เข้าไปดูผมก็ตกใจเห็นมันเฉือนอยู่
ผมเรียกโอ๊ตโอ๊ตมันทำอะไรมันก็มองหน้ามันก็เฉือนมันจับปาก
แม่มันเฉือนเฉือนเฉือนมันก็ทำหน้าตาเฉยมันก็เฉือนอยู่นั่นนะมันก็ฟันแล้วก็เฉือน
คุณผู้ชมคะด้านพลตำรวจโท
ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความคืบหน้าทางคดีนะคะ
ว่าผู้ตายก็คือในโอ๊ตผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ

จากการตรวจสอบประวัติจากการตรวจค้นในบ้านก็ไม่ได้มีสารเสพติดอะไร
ส่วนทางคดีก็สอบปากคำพยานไปเจ็ดปาก
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุแรงจูงใจที่ในโอ๊ตก่อเหตุได้เลย
นะคะกรณีที่ญาติบอกว่าแจ้งตำรวจหลายครั้งแล้ว
แต่ทำไมตำรวจไม่มาดำเนินการ
แจ้งตำรวจไปครั้งแรกถ้าตำรวจมาเร็วกว่านี้

ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงให้แล้วนะคะ
เบื้องต้นนะคะวันเกิดเหตุตำรวจได้รับแจ้งก็รีบไปทันที
ตำรวจที่ไปถึงเป็นคนแรกเป็นตำรวจจราจรที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใกล้
ส่วนการรับแจ้งเหตุมีหลายช่องทางคือจากสนหรือจากการโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง

รวมทั้งต้องรายงานกลับศูนย์ที่ได้รับแจ้งว่าตรวจสอบแล้วเป็นยังไง
และผู้บังคับบัญชาก็ต้องตรวจสอบการปฏิบัติงาน
ถ้าหากปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าเป็นบุคคลที่มีปัญหาสภาพจิต
ก็อาจจะทำให้อันตรายต่อผู้อื่น
ตำรวจสามารถนำตัวส่งรักษาได้

เจ้าหน้าที่จะติดต่อญาติพี่น้องให้ร่วมกันนำส่งตัวไปรักษาค่ะ
ตำรวจก็ชี้แจงตามขั้นตอนนะนะ ท่านผู้ชมครับบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยทีมข่าวของเราไปดูบรรยากาศมาในค่ำวันนี้ครับนี่ฮะ เงียบวังเวงเชียวละนะครับเพราะว่า ไม่มีใครอยู่แถวนี้ ใช่ค่ะ
คือปกติเนี่ยจะมีญาติของผู้ตายอยู่บ้านใกล้กันด้วย
ตอนนี้ก็ย้ายกันออกหมดแล้วนะฮะ

เราไปดูเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เจ้าหน้าที่ยังกั้นเป็นพื้นที่
สำหรับการตรวจสอบหลักฐานต่างเพิ่มเติมอยู่นะครับ
มีเชือกมากั้นนะครับมีโปรลิสไลน์มาตั้นมากั้นเอาไว้นะครับ
จุดที่ผู้ตายเสียชีวิตก็ยังมีกองเลือดอยู่นะครับ
มีจักรยานยนต์ที่ถูกทุบพังเสียหายด้วย
ในบ้านข้าวของก็กระจัดกระจายนะครับ
มีร่องรอยถูกไฟเผาด้วยนะฮะ
มีพระพุทธรูปที่เสียนหายไปเนี่ยตั้งอยู่บนตู้เย็นด้วย
นี่นะฮะที่เกิดเหตุนะครับวันนี้ก็เงียบวางเวงเลยนะครับ ค่ะ
พิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกของในโอ๊ตและนางอีท
ผู้เป็นแม่สองแม่ลูกนี่ฮะ
ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดอินทราวาส
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าของบรรดาญาติพี่น้อง แล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ
แต่เขาก็จัดงานท่ามกลางมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า นะฮะ ค่ะ
ศพของสองแม่ลูกจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับ
ที่วัดแห่งนี้สามคืนด้วยกัน
ชาปนกิจศพ ยี่สิบสาม มกราคมที่จะถึงนี้เวลา สิบหกนาฬิกาครับ